อยู่มีคนไปพบศพผู้ชายคนหนึ่ง
ลอยขึ้นมาติดอยู่ที่ท่ามเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
นี่ฮะในสภาพแบบนี้หลายคนเห็นก็ตกออกตกใจ
ไม่รู้ว่าร่างของผู้ตายขึ้นมาตรงนี้ได้อย่างไร
นะเมื่อเช้านี้เองครับนะฮะตำรวจสภพระสมุทรเจดีได้รับแจ้ง
ว่าไปเจอร่างของผู้เสียชีวิตลอยขึ้นมาอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาที่บริเวณท่าเทียบเรือ
ศูนย์พัฒนาการประมงแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถนนสุขสวัสดิ์ที่ป้อมพระจุล
ที่พระสมุทรเจดีสมุทรประการริมแม่น้ำเจ้าพญาร่างของผู้ชายเนี่ยคว่ำหน้าอยู่ในน้ำครับ
แต่ว่าใส่ชุดหมีครับเป็นชุดหมีสีน้ำเงินเป็นชุดช่างเลยแล้วรองเท้าบูธสีดำ
มีหมวกโม่งคลุมหัวไว้อายุเขาประมาณสักสามสิบห้าถึงสี่สิบปีนะฮะรูปร่างก็ผอม
ผิวดำแดงสูงสักประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรครับในตัวไม่เจอเอกสารใด
ร่างกายเขาเนี่ยไม่ได้มีร่องรอยการถูกทำร้าย นะแต่งกายคล้ายคนงานพนักงานประจำอู่เรือท่าเรือ
เป็นช่างอะไรประมาณนี้นะครับทีนี้ ไปถามนายหัทชัยอายุสามสิบสี่ปี
เป็นเจ้าหน้าที่ประจำเรือตรวจการของสูตรนี้นะฮะผู้พบศพคนแรกเขาบอกว่า
ตอนเช้าเขาก็มาทำงานตามปกติครับนะฮะระหว่างที่เดินมาที่เรือมองไปในน้ำเห็นเอ๊
อะไรคล้ายกับคนเป็นตุ๊กตาเป็นหุ่นอะไรหรือเปล่านะก็เลยเรียกเพื่อนมาดู
สุดท้ายเป็นคนจริงครับลอยมาเกยตื้นอยู่ที่ริมเขื่อนริมน้ำตรงนี้
ก็เลยแจ้งตำรวจมาตรวจสอบนะฮะชุดสืบสวนลงพื้นที่อยู่นะฮะ
เพื่อที่จะดูว่าผู้ตายเป็นใครมีคนแจ้งหายไว้หรือไม่
เป็นบุคคลในพื้นที่เป็นคนใกล้เคียงทำงานในอู่เรือต่างหรือเปล่า
ตอนนี้ตำรวจฝากประชาสัมพันธ์ครับ
คนที่ทำงานในอู่เรืออันนี้ใช่ยูนิฟอร์มของอู่เรือของท่านไหม

สามารถไปตรวจสอบไปแจ้งได้ที่สพพระสมุทรเจดี
เบื้องต้นกู้ภัยนำร่างขึ้นไปชนสูตรนะครับ

ถ้าเกิดว่าสงสัยเป็นญาติของตัวเอง

ก็สามารถไปแจ้งความแล้วก็ไปตรวจสอบได้ที่
สถานีตำรวจสพพระสมุทรเจดีนะครับ